เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะบอกได้เลยนะคะว่าเจ็ดสิบสองก็ยังฟิตจริงค่ะ
สำหรับคุณอาวินัยพันธุรักษ์นะคะที่วันก่อนนะคะมาขึ้นร้องเพลงในงานเลี้ยงเอเย่
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั่วประเทศไทยนั่นเองค่ะเราจัดเป็นประจำทุกปีเลยนะคะ
คุณอาโชว์เสียงเพลงร้องได้แบบพลังเสียงยังมีแรงฟิตปังกันอยู่เลยค่ะ
ก็บอกด้วยนะคะว่าอาการป่วยโรคมะเร็งปอดของเพื่อนสนิทอย่างอาต้อยเศรษฐา
บอกว่ากำลังใจดีแล้วค่ะและเชื่อว่าหายแน่นอนนะคะ
ทุกวันนี้ก็แม้ว่าจะไม่ได้เจอกันบ่อยแต่ก็คอยส่งกำลังใจให้กับเพื่อนรักค่ะ
ตอนนี้อาการดีวันดีคืนแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงจ้า ผมตอนนี้ปกติแล้วครับสุขภาพผมนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะ ก็ไปไหนไปไหนได้ตามปกติ ค่ะ แต่ตอนนี้ส่งกำลังใจให้พี่ต้อยใช่ไหมคะเศรษฐาหน่อยอันนี้ก็ส่งกำลังใจให้พี่ใหญ่ของเรานะครับพี่ต้อยก็กำลังรักษาตัวอยู่คิดว่าก็ดีขึ้นตามลำดับแล้วนะครับก็คงจะต้องผ่านพ้นอันนี้ไปให้ได้เราไลน์คุยกันอยู่ครับค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ค่อยไม่ได้พบกันบ่อยนักแต่ว่าเราจะไลน์คุยกันเขาสบายใจขึ้นเยอะ

ทันสมัยไหมล่ะไม่ได้พบกันบ่อยหรอกแต่ว่าไลน์คุยกันอยู่